ไทยรัฐจอประเด็นคืนนี้เราจะพาไปต้อนรับวันวาเลนไทน์นะครับ
ด้วยการไปชมของขวัญในเทศกาลแห่งความรักนะครับ
ก็แน่นอนว่านอกจากดอกไม้แล้วก็หนีไม่พ้นขนมหวานอย่างช็อกโกแลตนะครับ
วันนี้จะพาไปดูโรงงานช็อกโกแลตที่ประเทศออสเตรเลีย
ซึ่งผลิตช็อกโกแลตได้กว่าเจ็ดร้อยตันต่อปี
เจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ ภาพช็อกโกแลตที่เห็นอยู่นี้เป็นช็อกโกแลตจากโรงงาน Haigh's ช็อกโกแลตตั้งอยู่ที่นครแอดิเลดของออสเตรเลีย โดยได้เริ่มต้นทำช็อกโกแลตตั้งแต่ปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ซึ่งผู้ก่อตั้งช็อกโกแลตยี่ห้อนี้ได้แรงบันดาลใจจากการทำช็อกโกแลตเคลือบผลไม้ ซึ่งกระบวนการต่างๆได้ใช้มือทำทั้งหมด
ปัจจุบันได้ผลิตช็อกโกแลตกว่า เจ็ดร้อย ตันต่อปี
และมีช็อกโกแลตให้เลือกกว่า สองร้อยห้าสิบ แบบ
รวมไปถึงช็อกโกแลตตามเทศกาลต่าง
ได้ขึ้นเป็นแบรนด์ช็อกโกแลตของครอบครัวที่ใหญ่ที่สุดของประเทศ
ซึ่งพนักงานในโรงงานช็อกโกแลตแห่งนี้
ก็ได้รับสวัสดิการที่น่าอิจฉา
เนื่องจากพวกเขาสามารถรับประทานช็อกโกแลตแสนอร่อยได้ไม่อั้น
เทศกาลวาเลนไทน์ถือเป็นช่วงที่โรงงานแห่งนี้
ได้รับออเดอร์มากที่สุดเป็นอันดับ สาม
รองจากเทศกาลอีสเตอร์และคริสต์มาส
ซึ่งรสชาติที่เป็นที่นิยมมีตั้งแต่รสเปปเปอร์มินต์

ในรูปทรงหัวใจเพื่อเป็นของขวัญให้คนรัก
Truffles, we basically are all hand uh, tempered and enrobed and dipped, and we decorate everything. It's just, there's so many tiny little things, all the hand decorations uh, on the enrober chocolates and the dark and the milk and so many embellishments, but it adds to the charm. แต่ปัญหาสภาพอากาศในออสเตรเลีย
ที่กำลังอยู่ในภาวะร้อนจัด

นอกจากจะส่งผลให้การเฉลิมฉลอง

ยังเป็นปัญหาในการผลิตช็อกโกแลต

โรงงานแนะนำว่าผู้ซื้อไม่ควรเก็บช็อกโกแลตไว้ในตู้เย็น
เพราะเนื้อสัมผัสของช็อกโกแลตจะเปลี่ยนไป
โดยแนะนำว่าให้เก็บไว้ในบริเวณที่เย็นที่สุดและมืดที่สุดของบ้านแทน
หลังจากนี้มีการคาดว่าตลาดช็อกโกแลตของออสเตรเลียนั้น
จะเติบโตจนมีมูลค่าสูงถึง เก้าหมื่นห้าพัน ล้านบาท ภายในปีพศ
ซึ่งแม้ว่ายุคสมัยจะเปลี่ยนไปอย่างไร
ช็อกโกแลตก็ยังเป็นขนมหวานคลาสสิกที่คนทั่วโลกนิยมมอบให้กันในวันแห่งความรัก
ณัฐชากิตโมกข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน